ทางตำรวจสภเชียงดาวได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งอยู่ในรถแบบนี้ค่ะ
ถูกยิงแบบโอ้โหพลุนเลยนะคะ
คือเหมือนกับกระหน่ำยิงเลยอะเพราะว่าที่รถมีกระสุนเหมือนกับเป็นรูกระสุนปืนอะแปดรู
ด้านหน้าอีกห้าโอ้โหแล้วก็ที่ตัวอีกนะคะ
ตำรวจสภเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนทางขึ้นเขาในป่า
พบศพนายเจริญผลเริงมัยอายุสี่สิบสองปีเขาเป็นเจ้าของสวนส้ม
ชาวตำบลแม่นะค่ะครับเสียชีวิตอยู่ในเบาะคนขับในรถกระบะ
จากการสอบสวนนะคะทำให้ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายขับรถกลับจากทำธุระในตัวเมืองอำเภอเชียงดาว
กำลังขับรถขึ้นดอยเพื่อจะกลับบ้านพัก
คนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
ดักซุ่มอยู่ข้างทางแล้วก็ใช้ปืนระดมยิงแบบกระหน่ำยิงใส่รถผู้ตายอะค่ะ
จนเขาเสียชีวิตคาที่แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
คาดว่าปืนเนี่ยเป็นปืนอากาศเลยนะคะ
แต่ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากตำรวจพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งว่าเป็นปืนอะไร
แต่ว่าหัวกระสุนที่เจอในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะห้าหัว
ปลอกกระสุนลูกซองสี่ปลอกเศษพุ่มหัวกระสุนอีกสามชิ้น
ก็เลยเก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ผู้ตายเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าที่ตัวหลายนัดเลยค่ะคือพลุนไปหมด
บรรยากาศที่หน้าห้องเก็บศพที่โรงพยาบาลนครพิงก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทั้งภรรยาทั้งลูกของผู้ตายทั้งญาติเนี่ยก็ไปรับศพกัน
ทุกคนก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะก็รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งทางตำรวจได้ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พลตำรวจรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าตำรวจชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าผู้ตาย ไปมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคน
เพราะผู้ตายเป็นคนพูดจาเสียงดังมีอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ผู้ตายพยายามจะเอาปืนออกมาทำร้ายแต่ถูกชาวบ้านจับตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์นั้นติดคุกอยู่ปีกว่านะคะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้สี่ห้าเดือนเอง
ส่วนที่มีความพยายามจะเชื่อมโยงประเด็นคดีที่นายสิทธิชัยแซ่ลีอายุ สี่สิบสอง ปีถูกยิงเสียชีวิต
หลังดอยหลวงเชียงดาวอะค่ะตอนที่กำลังไปทำงานที่สวนส้มเมื่อสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เนื่องจากว่าเมื่อประมาณกลางปีหกศูนย์ผู้ตายกับนายสิทธิชัยเคยมีเหตุทะเลาะกันมาก่อน
ซึ่งทางคดียิงนายสิทธิชัยเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนสภ.เชียงดาวบอกว่าได้ออกหมายจับเอาไว้
แต่ทางผู้ตายเขาก็หลบหนีก็เลยไม่ฟันทงว่ามันไปเชื่อมโยงกับคดีค้างเก่าหรือเปล่า
แต่ก็เป็นประเด็นที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ดังนั้นณตอนนี้นะคะตั้งปมเอาไว้สามเรื่องนะคะ
เรื่องของยาเสพติด เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวและเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของผู้ตาย
จากข้อมูลที่ที่เราได้รับรายงานมาเนี่ยก็ก็พบว่า พฤติกรรมของของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดจาเสียงดังพูดจาเสียงดังแล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียว
มีเรื่องกับกับชาวบ้านในในบริเวณ บ้านสัมปะเกียเนี่ยอยู่อยู่หลายครั้ง
คดีที่นายสิทธิชัยถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนเชียงดาวเนี่ยได้ออกหมายจับ
นะครับนาย เจริญผลผู้ตายในคดีนี้เอาไว้
เพียงแต่ว่าเขาเขาอยู่ระหว่างหลบหนีหมายจับ

นะครับก็จะมีความเกี่ยวโยงกันในคดีนั้น
แต่ว่าเราก็ยังไม่ฟันธงว่าว่าสาเหตุการตายของเขาเกิดจากคดีนั้นนะครับ ด้วยหรือไม่นะครับ อืมเพราะว่าตัวผู้ตายเองก็ถูกหมายจับนะคะใน คดีก่อนนั้นแต่ว่าทางชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังเนี่ยสิบกว่านัดเลยนะคะ แล้วพอออกไปดูก็พบว่าเนี่ยผู้ตายถูกยิงก็เลยไปแจ้งครับอืม
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ